ดินทางไปพร้อมกับทนายสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะไปที่สภาทนายความ
เพื่อร้องขอความช่วยเหลือด้านกฎหมายค่ะโดยยืนยันด้วยนะคะ
ว่าไม่ได้เป็นคนลักทรัพย์ของหญิงไก่แต่ว่าที่ต้องเซ็นยอมรับ
ไปเพราะว่าถูกบังคับนะคะนางสุกัญญาสิริม่วงพร้อมด้วยนาง
สาววนิชยาบุญสุนเฮงหรือว่าน้องมีนซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยนะคะ
พร้อมผู้เสียหายทั้งหมดที่ถูกนางมนตายกรัตนการหรือว่า
หญิงไก่แจ้งความดำเนินคดีฐานลักทรัพย์วันนี้มาพร้อมกับนาย
สงการอัจฉริยทรัพย์ ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์เดินทางเข้ามาพบกับนายเดชอุดม
ไกลฤทธิ์ นายกสภาทนายความเพื่อที่จะร้องทุกข์ให้คุ้ม
ครองความปลอดภัยนะคะทนายสงการบอกว่าได้ตรวจสอบพยาน
หลักฐานพบว่าหญิงไก่ไม่มีทรัพย์สินตามที่ถูกกล่าวอ้าง
พร้อมกับนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ที่
หญิงไก่ใช้ความรุนแรงในห้องพักมาเปิดเผยด้วยนี่แหละ
แสดงให้เห็นว่าในห้องของหญิงไก่ก็มีภาพจากกล้อง
วงจรปิดแต่ว่าไม่นำมาแสดงขณะเดียวกันนะคะก็เตรียมนำ
นางสาวประภาวันใจกล้าหรือว่าน้องก้อยพร้อมกับครอบครัวแล้วก็
นางสาวจันทนาคชคงไทยหรือว่าหนูนาพร้อมกับสามีชาว
จังหวัดแม่ห้องศรซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะก็เข้าให้
ข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามเกี่ยว
กับความผิดฐานค้ามนุษย์อีกด้วยค่ะ ขณะที่นายกสภาทนายความ
บอกว่าก็จะรับพิจารณารายละเอียดของผู้เสียหายแต่ละ
คดี โดยอาจพิจารณาตั้งเป็นคณะกรรมการแล้วก็จะดูประเด็น
ต่างๆที่อาจจำเป็นต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อที่จะ
รื้อคดีใหม่เพราะว่าก็มีข้อเท็จจริงใหม่

แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าคดีนี้
มีการกระทำความผิดในลักษณะที่เป็นขบวนการด้วยหรือไม่
เพราะว่ามีข้อมูลว่ายังมีผู้เสียหายอีกหลายคน
ที่ยังไม่สามารถติดตามตัวได้

การทำหน้าที่ของพนักงานสอบสวนสนประชาชื่นเรื่องนี้นะคะ
ก็นายกสภาธนายความบอกว่า
พนักงานสอบสวนก็น่าจะสรุปสำนวนคดีอย่างเร่งรีบ
อาจจะเป็นเพราะว่ามีคดีที่ต้องทำเป็นจำนวนมาก
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเร่งแก้ไข
เพราะทำให้ผู้บริสุทธิ์อาจต้องรับโทษทั้งที่ไม่ได้ทำความผิด
ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่ากรณีหญิงไก่ที่ล่าสุด
พบว่าเดินทางไปทำบุญที่จังหวัดเชียงราย ได้มีเจ้าหน้าที่ท้องที่ติดตามตัวอยู่นะคะ แล้วก็เชื่อว่าหญิงไก่จะไม่เดินทางหนีออกนอกประเทศ
โดยมีหมายเรียกให้พบพนักงานสอบสวนในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ซึ่งได้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทุกสำนวนว่าพฤติกรรมของหญิงไก่เข้าข่ายความผิดใดบ้าง
ยืนยันแล้วก็มั่นใจว่าจะสามารถดำเนินคดีกับหญิงไก่ได้ทุกคดี

และ ไม่มี ใครที่จะ สามารถ ติดต่อเข้า มาขอ เคลียร์ ในคดีนี้ ได้อย่างแน่นอน ค่ะ นาที ซาร่ากว่าสิบ ล้านบาทคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง พร้อม กับเปิด ห้องนอน ส่วนตัว